หลังจากที่คณะรัฐมนตรีมีมติในการแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลหลายเรื่องเมื่อวานนี้นะครับ
หนึ่งในนั้นคือการเพิ่มบทลงโทษผู้ค้าสลากที่ขายสลากเกินกว่าราคาที่กำหนดนะครับ
ทั้งมีโทษปรับแล้วก็จำคุกด้วย
วันนี้มีเสียงเรียกร้องจากผู้ค้าสลากนะครับ
บอกว่ารัฐบาลควรแก้ปัญหานี้ด้วยการเพิ่มโคต้าให้กับผู้ค้าสลากรายย่อยมากกว่าการเพิ่มบทลงโทษผู้ค้าสลากที่ขายเกินราคา

ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
แล้วก็ตอบคำถามนะครับยก
คณะรัฐมนตรีเห็นชอบการแก้ไขเพิ่มเติมพรบสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล พศ สองพัน
ที่ได้เพิ่มบทลงโทษสำหรับผู้ที่จำหน่ายสลากเกินราคาให้มีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท
และเพิ่มผลตอบแทนจากส่วนแบ่งให้แก่ผู้ค้ารายย่อยจากร้อยละเจ็ดเป็นร้อยละสิบสอ
ถูกมองว่าเป็นมาตรการเดิมที่ดำเนินงานมาตั้งแต่ปี สองพันห้า
แม้จะแก้ไขปัญหาได้บ้างแต่ก็ยังไม่ตรงจุดมากนัก
ผู้ค้าสลากส่วนใหญ่เรียกร้องให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เพิ่มโคต้าสลากให้แก่ผู้ค้ารายย่อย หรือการออกหวยชุดออกมาเอง
จะเป็นแนวทางที่แก้ปัญหาได้ตรงจุดมากกว่า
ในปัจจุบันนี้ จำนวนสลากที่ผู้ค้า ผู้ค้าได้อยู่จำนวนห้าเล่มเนี่ย
ผมคิดว่าน้อยเกินไป เนื่องจากว่าสลากเนี่ยเลขมันไม่ครบชุด
และคนที่ประกอบอาชีพนี้อยู่เนี่ย ถ้าจะขายเนี่ยจะต้องให้ครบเลขคือให้ครบสิบเล่ม
ฉะนั้นความเห็นของผมคิดว่าควรจะเพิ่มจำนวนสลากให้กับผู้ที่ค้าจริงเนี่ย
โดยเฉพาะผู้ค้าปลีกให้ได้ไม่น้อยกว่ารายละสิบเล่ม
เพื่อเขาจะได้มีความสามารถในการนำไปขาย
ก็เห็นบอกกองฉลากจะออกหวยชุดออกมาแล้วเนี่ย ออกมากองฉลากออกจะมาจำหน่ายหวยชุดเองก็ต้นทุนก็ถูกหน่อย ก็เหมือนอย่างหวยเล่มเนี่ย เจ็ดพัน
ถ้าออกมาเป็นหวยหวยห้าใบก็คือลักษณะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะออกเป็นแบบไหน
ให้พวกที่พ่อค้ารายย่อยห้าเล่มไปก็คือห้าใบไปเลย
อย่างนี้ก็โอเคก็ขายสี่ร้อยได้เพราะต้นทุนมันเจ็ดสิบสี่สิบแล้วก็ขายสี่ร้อยได้
แต่ถ้าเราเขาให้เราทีละใบทีละใบอย่างนี้เราไม่มี
เราไปซื้อหวยชุดมาขายก็ต้องขายแพงอยู่ดี
ด้านอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยที่มีผู้ค้าสลากมากที่สุดในประเทศ
นายปรีชาการมงคล ประธานกลุ่มผู้เร่ขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
อำเภอวังสะพุงเสนอให้ปรับเพิ่มราคาขายปลีก
ควบคุมจาก แปดสิบ บาทเป็น เก้าสิบ บาท
เพื่อคุ้มค่าในการใช้จ่ายสำหรับการเดินทางเร่ขาย
แต่ละเดือนผู้ค้ารายย่อยจะสามารถขายสลากได้ ห้าร้อย ใบต่อคน
กำไรอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาท
เมื่อหักค่าใช้จ่ายทั้งค่ารถ ค่าที่พัก และค่าอาหาร
จะเหลือใช้จ่ายต่อเดือนประมาณ สองพันเก้าร้อย บาท
นายกสมาคมคนพิการผู้ค้าสลากประเทศไทยเสนอด้วยว่า
หากสำนักงานสลากจะทำหวยชุดจริง
ควรจัดทำซุ้มเพื่อจำหน่ายสลากรวมชุดเอง
โดยจ้างคนที่ต้องการขายสลากแต่ไม่มีทุน
หรือคนพิการไปเป็นลูกจ้างชั่วคราว
ในการขายเพื่อให้ประชาชนได้ซื้อสลากรวมชุดในราคาที่เหมาะสม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน